มาดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยในเรื่องของ
แง่ของการเมืองที่เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยก็ร้อนแรงแล้วนะ
แต่ที่ร้อนไปกว่านั้นคืออารมณ์ของนายกรัฐมนตรี
จริงต้องบอกว่าหลังจากที่เดินทางกลับจากเยอรมนีเนี่ย

กลับมายังอ้อนผู้สื่อข่าวอยู่เลยว่าคิดถึงกันบ้างหรือเปล่า
นายกไม่อยู่วันเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
โอ้โห เรื่องใหญ่เรื่องโตกันเลยนะคะ

ไม่เกี่ยวหรอกใครได้ใครเสียก็ว่าไป
นะวันนี้เขาแบ่งด้วยอะไร แบ่งได้สองอย่างแบ่งด้วยอะไร

กับพื้นที่วันนี้ประชากรเปลี่ยนไปเท่าไหร่แล้วสี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
กูจะเอาแบบเดิมตลอดอะเพราะไอ้นี่มันติดพื้นที่อยู่แบบเดิมตลอดอะ
ไม่ว่าจะปรับยังไงตั้งยังไง
ก็ไม่จะพักไหนไม่ได้ทั้งนั้นนะ
นี่ไงมันก็มาจากที่วิพากษ์วิจารณ์การเรื่องของการแบ่งเขต
เลือกตั้งสอสอของกกตที่เขาดูแลอยู่เนี่ย
ว่าการแบ่งเขตแบบนี้มันเอื้อประโยชน์กับพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลหรือเปล่า
นายกก็เน้นย้ำนะคะว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ย
เป็นของกกตคือกกตเนี่ยดูแลอยู่แล้วจะไปเข้าข้างฝ่ายไหนเนี่ย
ไม่ใช่เลย นายกไม่ได้สั่งการอะไร แล้วกกตก็มีการปรับเปลี่ยน
เรื่องของการแบ่งเขตการเลือกตั้งจากเมื่อช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมา
เพราะอะไรจำนวนประชากรที่มันเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็ต้องแบ่งเขตแบบนี้เพื่อไม่ให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกัน
คือคำพูดของนายกจริงถ้าฟังดีแล้วเนี่ย
เสียงเนี่ยก็ไม่ได้กระโชคโฮกฮากหรือว่ารุนแรง
แต่ว่าคำพูดที่เลือกใช้ออกมาทำให้หลายคนรู้สึกตกออกตกใจ
คือไม่เคยเจอนายกพูดคำแบบนี้นะคะ
ซึ่งมันเป็นการพูดในที่ประชุม
คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ
เพราะเอิญรอบนี้เนี่ยเขามีการไลฟ์เฟซบุ๊ก
ของทางสภาพัฒน์ตลอดการประชุมด้วย
คนก็ฮือฮากันเลยค่ะได้เห็นนายกในมุมที่ยังไม่เคยเห็น
เพราะว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ของนายกก็เผ็ดร้อนประมาณนึง

เรื่องใดเปรียบเสียเปรียบก็อย่างที่พี่น้ำแข็งบอกนั่นแหละ

ทีนี้ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่เป็นประเด็นฮือฮากันไปแล้ว
นายพุทธิพงศ์ปุณการโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

บอกว่าพลเอกประยุทธ์ขอโทษนะคะ
ออกมาขอโทษประชาชนที่ใช้คำไม่สุภาพ
จริงไม่ได้มีเจตนาแต่ก็แค่ต้องการจะสื่อค่ะว่า
ทั้งตัวพลเอกประยุทธ์เองแล้วก็รัฐบาลเอง
ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับการแบ่งเขตเลือกตั้งของกรกตเลย
กรกตก็ชี้แจงหลักเกณฑ์การแบ่งเขตชัดเจนแล้ว

เมื่อข้อได้จริงเป็นแบบนี้มันก็ต้องปรับเปลี่ยนบ้าง

จะเอาแบบเดิมมันก็ไม่ได้มันก็ต้องมีความเหมาะสม
นายจาตุรนฉายแสงประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์
พรรคไทยรักไทย ขออภัยพรรคไทยรักษาชาตินะคะ
ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า
อำเภอสี่เขตคือแบ่งเขตเพื่อประโยชน์ของนักการเมืองบางคน
จากบางพักไม่เคารพประชาชน
นายกประยุทธ์ไม่ต้องมาทำเป็นไขสือหงุดหงิดเวลาคนเขาถามเรื่องแบ่งเขต

จะขอสกัดกั้นทุกวิถีทางไม่ให้พลเอกประยุทธ์
กลับเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้อีกสมัยค่ะ
ทีนี้ต้องไปฟังทางด้านประธานกรรมการการเลือกตั้ง
หรือว่ากรกตนะคะก็คือนายอิทธิพรบุญประคอง
ก็พูดถึงเรื่องของการแบ่งเขตการเลือกตั้ง
บอกว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์มาตรา ยี่สิบเจ็ด ของพรบว่า

ส ส่วนที่มีเรื่องวิพากษ์วิจารณ์กันจากฝากฝั่งการเมืองเนี่ย
อันนี้มันเป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้
แต่ก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้แบ่งเขตเพื่อเอื้อกับใคร
หรือว่ามองว่าใครจะได้ไม่ได้อย่างไรไม่ได้กลัวด้วย
คือเราก็แบ่งตามหน้าที่แบ่งตามกฎหมาย
อันนี้ที่เขาบอกนะแล้วก็บอกว่า

เพราะว่าการดำเนินการนี้ก็ทำตามพื้นฐานของกฎหมายอยู่แล้ว
แล้วตอนนี้เนี่ยประกาศราชกิจจานุเบกษาก็ออกมาแล้ว
ถือว่าการแบ่งเขตเสร็จสิ้นนะคะ
ทีนี้ค่ะอีกความคิดเห็นหนึ่งก็คือ
นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
บอกได้ว่าการแบ่งเขตครั้งนี้ยิ่งตอกย้ำให้เห็น
ว่ายังติดอยู่ในกรอบความคิดเดิม
อาศัยอำนาจช่วงชิงความได้เปรียบ
ก็เลยอยากจะฝากเตือนกรกตว่า
หากไม่ทำหน้าที่ของตัวเองก็ต้องรับผิดชอบ

เพราะมีบทเรียนให้เห็นแล้วในอดีตที่กรกตต้องโทษจำคุกด้วย

สุดท้ายเนี่ยก็หวังว่าประชาชนจะเห็นนะครับ
เพราะว่าผมว่าประชาชนคนไทยก็คงรังเกียจ

การเปรียบเทียบการใช้อำนาจรัฐในปัจจุบันกับตอนช่วงปี สี่แปด ก็ตอนนี้
ก็ในฐานะที่อยู่มาทั้งสองยุค
ก็ต้องบอกไม่ค่อยเห็นความแตกต่างกันเท่าไหร่แล้ว
ปิดท้ายการรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาเมื่อวานนี้กันหน่อยละกันนะคะ

หลังจากเปิดรับสมัครมาตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สี่ วันถ้วน

กรกตก็ส่งข้อความผ่านไลน์ให้กับสื่อมวลชนนะคะ

เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะมีสักกี่คนกันนะ